ค่ะ เราจะพาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่จังหวัดเชียงใหม่กันต่อเลยนะคะ อืมครับ
เป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้น
หลายคนถ้าขึ้นเหนือไปจังหวัดเชียงใหม่คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับรถเป็นรถสี่ล้อแดง

รถแดง ที่รับผู้โดยสารไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆเนี่ยนะคะ อา

แล้วก็สาหัสอีกหนึ่งคนด้วย ครับ

รถสองแถวหรือว่ารถสี่ล้อแดง
สายดอยสุเทพภูพิง
ที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารจากวัดพระธาตุ

พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ

ร่างนักท่องเที่ยวเสียชีวิตทันทีสองคน
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน

เป็นของสหกรณ์นครลานนา

ที่สูงชันเกือบ สี่สิบห้า องศา ครับ

แล้วก็นางดวงจันทร์พวงเดช

เป็นนักท่องเที่ยวมาจากภาคใต้มาจากอำเภอตะกัวป่าที่พังงาครับ
และผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนคือนางละเอียด

คนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราช

ขณะที่นายยงยุทธ์บุญเลิศ
อายุหกสิบปีคนนี้เป็นคนขับสองแถว

ก่อนเกิดเหตุขับรถไปรอรับผู้โดยสารตามปกติ
เขายืนยันว่าเขาใส่เบรกมือแล้ว

ไปฟังเสียงของคนขับกันหน่อยครับ
ครับ ผมอยู่ข้างนอกเนี่ยโบกโบกคนโดยสารหน้ารถอะ เออมาขึ้นรถแล้วแกมามา มาขึ้นรถแล้วแล้วรถรถก็ไหล อ๋อบอกให้มาขึ้นรถ อ๋อ อืม อ๋อตอนนั้นขึ้นได้กี่คนแล้วครับ ตอนนี้ก็เขาขึ้นเขากำลังมาขึ้น ที่แรกนะ ขึ้นไปคนเดียว อ๋อ แล้วตอน

รู้ตามตามเหตุการณ์ครับตอนใส่แล้วใส่ไปดีแล้ว
เบรกมือก็ใส่แล้วแต่มันก็ไหลลงมา ทีนี้ก็ไหล
คือมันนี่แล้วไปหินนี่มันยังยังหนุนล้อมัน

คือแบบมองแต่คนเจ็บอะค่ะ

ก็แบบกระเด้งลงมาเลยอะค่ะ
แล้วคนเขาก็กระเด็นลงมาจากรถเลย
แล้วที่บาดเจ็บอีกคนที่ไม่ตายนี่คือเขาอยู่ตรงไหนครับ
คนที่ไม่ตายนี่ก็เขาส่งไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ

นั่งอยู่ท้ายรถกันหมดเลยค่ะแต่
สองคนเจ็บเนี่ยเขาจะนั่งอยู่
คือสุดเนี่ย
ค่ะริมริมริมที่นั่งข้างนอกเลย

รถก็ทับ กระเด้งสองที กระเด้งทีแรกแล้วก็ทีที่สองก็เนี่ยทับพอดีเลย

เหมือนว่าผู้เสียชีวิตคือนั่งอยู่บนรถคันที่เกิดเหตุ

นั่งอยู่ข้างในแล้วมันกระเด้งทำให้เขาเนี่ย
เด็นออกมาจากรถแล้วรถก็ทับอีกทีหนึ่ง

ค่ะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็คุมตัวนายยงยุทธเป็นคนขับเนี่ยนะคะ
ไปดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตและบาดเจ็บค่ะ